อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
อยู่ดีๆก็ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วมีน้ำตาซ่อนอยู่
ไม่รู้ว่าต้องพิมพ์อะไร
คำว่า I'm a I'm a wonder flame คือเวลาเราอัดแล้วมันจะมีช่วง intro ว่างอะค่ะ
เราไม่รู้จะใส่อะไรตอนแรกเราก็เลยแบบเออใส่คำนี้ไปก็ได้
ตอนนี้กลายเป็นแบบเด็กเล็กๆอะค่ะเด็กตัวเล็กๆประมาณสี่ขวบหรือว่าประมาณสิบขวบอะไรเงี้ย
เดินมาก็จะแบบ I'm a I'm a wonder frame ใส่เราอย่างเงี้ย
คือ Wonder Flame อะเฟรมใช้เป็นชื่อ ไอ จี มาหลายปีแล้วค่ะ
นานมากและเฟรมชอบ Wonder Woman
แค่นั้นเลยไม่ไม่มีอะไรเลย
แล้วก็เมื่อก่อนอะตอนช่วงช่วงเมื่อก่อนอะติ่ง

มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของเฟรมด้วยที่เฟรมรู้สึกว่า
การอย่างการร้องมากกว่าแรปเนี้ยค่ะ
คือเฟรมรู้สึกว่าเฟรมไปโชว์ไปทำโชว์ไง
แต่ว่าโอเคเราเราแรปน้อยไป
เราบางทีเราก็รู้สึกแต่ว่าบางบางอย่างเราก็พูดไม่ได้อะมัน
บางอันมันก็ไม่ใช่การตัดสินใจของเรา
แต่เพียงคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เราก็มันก็เป็นตัวเราเองที่ออกไปแสดงใช่ไหมเรา
เราก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ
คือมันมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราดาวมาก
เราอ่านจนเรารู้สึกว่า เรากลัวเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเหมือนกันอะ
จริงๆเรามันทำให้เรารู้สึกว่าโลกเนี้ยเป็นสีดำไปเลย
แล้วก็ถามว่าอ่านไหมเฟรมก็จะอ่านแบบ

แต่ว่ามันเหมือนกับเราต้องรอให้เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงพอแล้วที่จะอ่าน

เราก็รู้สึกว่าทำไมทำไมเหมือนคนทั้งโลกเกลียดเรา
ไม่ว่าตื่นมาวันนี้โลกจะดูเหมือนมืดไปเลยนะ

อะอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เฟย์มีพลังอยู่ได้คือคนที่ติดตาม
แล้วก็บางทีถ้าถ้าเราตอบคนนี้เราก็กลัวว่าถ้าเราไม่ตอบคนนี้ล่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ขอบคุณมากๆขอบคุณอันนี้อันนี้ขอบคุณจริงๆเพราะว่า บางที ที่เขาบอกว่าเหมือนทะเลทราย
ที่แบบว่าไม่ว่าเฟรมจะไปที่ไหนหรือว่าเฟรมจะโพสต์อะไรคุณให้กำลังใจตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เขาจะบอกว่าคือเขาจะอยู่ด้วยแต่ว่าเขาจะไม่พูดอะไรมาก เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวเองค่ะ
เพราะเหมือนเขาก็รู้สึกว่ายี่สิบสามก็โตแล้วอะยังไงก็ต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเองคือเหมือนเขาดูอยู่ห่างๆเนี่ยค่ะ
เฟรมมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนพ่อแม่เป็นเป็นต้นไม้ที่เป็นร่มเงา แล้วเราเนี่ยยังอาศัยอยู่ใต้เงา แต่ว่าเราต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะ แต่เรายังมีร่มเงาตรงนี้คอยพักอยู่ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะคิดว่าแบบเฟรมเด็กเส้นต้องต้องรู้จักคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเอาจริงๆคือเรามาศูนย์เลยเราไม่รู้จักใครเลยค่ะแต่ที่เราโชคดีคือเรามีพ่อแม่ที่สนับสนุน โตมาในครอบครัวที่อบอุ่นมากแบบมากๆค่ะคืออยากทำอะไรพร้อมสนับสนุน อย่างมันมีตอนเด็กๆเฟรมอยากเล่นเปียโนเฟรมบอกพ่ออยากเล่นเปียโนจังเลยไปบ้านเพื่อนแล้วแบบเอ่าอืม อืมพื่อนมีเปียโนไง อีกประมาณสองวันเปียโนมาเลยที่บ้าน คือคือเขาอยากคือเขา อืม